พาไปดูบรรยากาศที่อาคารกีฬาเวท๒

เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยบรรยากาศก็คึกคัก
ทั้งผู้สมัครหน้าเก่าหน้าใหม่วัยรุ่น

รอบแรกคือจับเพื่อที่จะรู้ลำดับในการจับสลากก่อน
ส่วนจับรอบที่สองคือจับหมายเลข

ทีนี้เราเองที่เป็นคนที่จะไปใช้สิทธิ์
จำนะฉันอยู่ฉันอยู่เขตไหน
แล้วพักที่ฉันจะเลือกเนี่ยเบอร์อะไร
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ
ติดตามบรรยากาศที่นั่นอีกครั้งหนึ่งกับคุณทัศนัยโคตรทองนะคะ
จากอาคารกีฬาเวทสองที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังคงปากหลักรายงาน

ของสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่รับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตของกรุงเทพมหานครวันแรกครับ
ถึงแม้ว่าในขั้นตอนของก่อนแปดโมงครึ่ง
ผู้สมัครนั้นเดินทางมาสมัครแล้วก็มีการจับเบอร์ประจำตัวไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เดินทางออกไปแล้วกองเชียร์ทั้งหมดทั้งมวลที่มาเมื่อตอนเช้าก็ออกไปทั้งหมดแล้วนะครับ
เพื่อเดินทางไปหาเสียงกันต่อแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนั้นยังคงมีผู้สมัครจากบางพักในบางเขตนะครับ
ยังคงทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อลงสมัครแล้วก็ได้หมายเลขของตนเองนั้นตามลำดับที่มีการลงทะเบียนเอาไว้นะครับ
ซึ่งก็จะไม่ต้องจับสลากแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังคงมีคนเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เปิดรับไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตของกรุงเทพมหานครนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้านั้นมีผู้สมัครเดินทางมาคนแรกนั้นเวลาประมาณสักตีสี่ยี่สิบนาทีนะครับ
ซึ่งทุกคนที่เดินทางมาก่อนแปดโมงครึ่งนั้นก็ถือว่าเดินทางมาพร้อมกันนะครับ
แล้วก็มีผู้สมัครจากสิบแปดพักการเมืองที่มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์
แล้วก็สามารถที่จะลงสมัครเป็นสอสอของกรุงเทพมหานครแบบแบ่งเขตได้
ทยอยเดินทางเข้าไปลงทะเบียนเพื่อจัดลำดับนะครับ
ใครนั้นจะมีการจับสลากหมายเลขนั้นก่อนหลัง
ทั้งหมดนั้นมาทั้งหมดนั้น สี่ร้อยสี่สิบหก คนจาก สิบแปด พรรคใน สามสิบ เขตเลือกตั้งของกรุงเทพนะครับ
โดยเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครมาก่อนเวลามากที่สุดก็คือ
เขตสิบดอนเมืองและเขตสิบเจ็ดหนองจอกนะครับ

และเขตยี่สิบเจ็ดทวีวัฒนาตลิ่งชันนะครับ
และสำหรับปัญหาเรื่องของเบอร์ผู้สมัครที่แต่ละพื้นที่แต่ละเขต
แต่ละพักนั้นจะแตกต่างกันในทุกพักแล้วก็ทั้งสามสิบเขตของกรุงเทพมหานครนะครับ
อย่างเช่นพักประชาธิปัตย์แล้วก็พักเพื่อไทยนั้นก็ถือว่ามือดีครับ
จับได้หมายเลขของผู้สมัครเป็นเลขตัวเดียวมากกว่าเลขสองตัวในแต่ละเขตนะครับ
ก็ถือว่าง่ายต่อการหาเสียง
เช่นเดียวกับพักอื่นก็จะคล้ากันไปแบบนี้นะครับ
ในเรื่องนี้ทางด้านของนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็
กล่าวภายหลังการเสร็จสิ้นการจับสลากหมายเลขของผู้สมัคร
บอกว่าเรื่องของหมายเลขนั้นไม่ใช่อุปสรรคของพักในการหาเสียง

แล้วก็เน้นที่ตัวบุคคลซึ่งถือว่าเป็นที่รู้จักอยู่แล้วในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
และนโยบายของพักก็ต้องการแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชนมาอันดับแรก
เช่นเดียวกันกับทุกพักที่มีการสอบถามในวันนี้
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า
เน้นที่นโยบายกับตัวบุคคลมากกว่าเรื่องของหมายเลขครับ
เรารวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วในแง่ของการเป็นพักการเมือง
ที่จะมีแนวทางในการแก้ปัญหาของประเทศนะครับ
เราก็หวังว่าพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนแนวทางของประชาธิปัตย์
ก็จะสามารถไปตรวจสอบได้ว่าในแต่ละเขตเลือกตั้งของท่านนั้นเนี่ย

แล้วก็สิ่งสำคัญจากนี้ไปก็คือเราจะสื่อสารเรื่องนโยบาย

ที่ต้องการจะรู้ว่าจะพ้นจากภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่อย่างนี้ยังไง
แล้วก็จะทำยังไงไม่ให้การเมืองมันกลับมาวนอยู่ตรงนี้อีกไม่

แต่เดินหน้าแข่งขันกันทุกเขตเต็มที่ครับ

แต่ละคนนั้นได้เบอร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว

ก็ทยอยเดินทางออกจากอาคารกีฬาเวทสองแห่งนี้นะครับ
บริเวณด้านหน้าก็จะมีบรรดากองเชียร์ของผู้สมัคร
แต่ละพักแต่ละเขตนั้นไปยืนรอส่งเสียงเชียร์โหร้อง

เพื่อไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ

เพื่อไปหาเสียงเลือกตั้งต่อทันทีนะครับ

พื้นที่สถานที่รับสมัครในครั้งนี้ได้
เพราะว่าถือว่าผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะครับ
ทางด้านของนายถิติเชษนุชชนาธิ

แต่พอไปตรวจสอบเอกสารคุณสมบัติแล้ว
มีสองคนที่เอกสารไม่ครบถ้วนนะครับ

แล้วก็ต้องไปแก้ไขมายื่นสมัครใหม่
แล้วก็เหลือผู้สมัครที่สามารถจับสลากเบอร์ก่อนแปดโมง

ให้ความร่วมมือในการที่ไม่จัดขบวนแห่
ซึ่งจะเข้าข่ายการจัดมหรสบซึ่งก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายการเลือกตั้งนั่นเองครับ
วันนี้น่าจะมี ไม่มีท่านใดเนี่ยที่ผู้สมัครท่านใดเนี่ย จัด กองยาวหรือว่ากองเชียร์มานะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ ทางกกตก็ขอขอขอบพระคุณนะที่ท่านให้ความร่วมมือนะในการดำเนินการในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้แต่ละพรรคนะครับที่มีการติดตั้งป้ายหาเสียงเนี่ยก็เริ่มมีแบบกรณีการสูญหายหรือการแบบทำลายป้ายอย่างเงี้ยตรงนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนบ้างไหม
ยังครับณขณะนี้ยังไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับ
แต่ว่า การติดป้ายหาเสียงหรือว่าการตรวจดูตรวจสอบดูแลเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ
ที่จะต้องดูแลกันเองนะครับ
ส่วนเรื่องร้องเรียนที่มาถึงกกตณขณะนี้ณวันนี้เวลานี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศด้านหลังของผมที่เห็นอยู่นี้ก็ยังคงเป็นบรรยากาศของผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครนะครับ
ยังคงทยอยเดินทางเข้ามาลงทะเบียนที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้
แล้วก็เดินเข้ามาด้านในแล้วก็ไปสมัครในพื้นที่แต่ละเขตของตนเองนะครับ
บริเวณด้านไกลของผมนั้นเป็นเขตหนึ่งถึงสิบห้าด้านนี้เป็นสิบหกถึงสามสิบ
และผู้สมัครนั้นก็ยังสามารถเดินทางมาได้ก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากอาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
ขอบคุณนะคะคุณทัศนัยบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านี้นะคะก็เรียกว่าคึกคักเลย
แล้วก็เขตเลือกตั้งที่มีผู้มาลงทะเบียนมากที่สุดเนี่ยสิบเจ็ดคนนะคะ
ก็คือเขตพระนครดอนเมืองแล้วก็หนองจอก
ส่วนเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครลงทะเบียนน้อยที่สุด สิบสอง คน
ก็คือเขตคลองเตยกับเขตวัฒนานะคะ

พร้อมกันเต็มที่ในการจะหาเสียงประชาชนอย่างเราเนี่ยนะฮะ
กรกตเขาคาดหวังไว้ร้อยละแปดสิบในการที่จะไปเลือกตั้งกันด้วยนะครับ